ทีนี้มาในกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะ
ผู้ว่ากรทมมีการไปร่องเรือสำรวจแนวคันกั้นน้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยาว่าสถานการณ์ตอนนี้ความพร้อมตอนนี้เป็นอย่างไร
พร้อมกับให้กำลังใจคนกรุงให้กำลังใจบอกแบบนี้
บอกว่ายังไงน้ำก็ไม่ท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แน่นอนนะคะ
และสถานการณ์น้ำเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายลงไปภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นบรรยากาศที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงเรือนะคะ
ไปตรวจความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำเหนือในพื้นที่กรุงเทพ
พร้อมเยี่ยมความเป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่นอกแนวเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่ใต้สะพานพระรามเจ็ดถึงชุมชนโรงสีในเขตยานนาวาค่ะ
ความยาวเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสาม กิโลเมตร
พลตำรวจเอกอัศวินบอกว่ายังไม่มีจุด
ยังไม่พบจุดที่มีปัญหาแล้วก็น่าเป็นห่วง
แต่ก็มีการสั่งให้เสริมแล้วก็เรียงกระสอบทราย
ในบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวร
และบริเวณแนวป้องกันที่มีระดับต่ำค่ะ
รวมไปถึงตรวจสอบความพร้อมของสถานีสูบน้ำ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน เก้าสิบเจ็ด สถานี
บ่อสูบน้ำตามแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งในช่วงน้ำทะเลขึ้น
รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยเฝ้าระวังประจำจุดเครื่องสูบน้ำสำรอง
เรือผลักดันน้ำเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการเร่งด่วนเคลื่อนที่
ในการพร้อมช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดเหตุน้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนชุมชนที่อาศัยอยู่นอกคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน สิบเอ็ด ชุมชน สองร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน
ในพื้นที่เจ็ดเขตก็อาจจะได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากน้ำท่วมบ้าง
ก็มีการสั่งการให้สำนักงานพื้นที่เจ็ดเขตนะคะ
เขตนี้ก็คือดุสิต พระนคร สัมพันธวงศ์ บางคอแหลม ยานนาวา บางกอกน้อย และเขตคลองสาน
คือมีการแจ้งเตือนไปยังชุมชนทั้งหมดค่ะ
ให้เตรียมขนย้ายสิ่งของให้อยู่ในที่สูงหากระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้น
นอกจากนี้ยังสั่งการให้สำนักงานเขตที่มีอยู่ตามแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ไปสำรวจบ้านเรือนของประชาชนค่ะ ไปจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะ
เพื่อเตรียมช่วยเหลือประชาชนในกรณีฉุกเฉินต่างๆอย่างทันท่วงที
ผู้ว่ากทมยืนยันค่ะว่าปีนี้เนี่ยน้ำจะไม่ท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างแน่นอน
เพราะอะไรนะคะหนึ่งพายุเนี่ยไม่ได้เข้าติดกัน
เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ก็สถานการณ์จะค่อยๆคลี่คลายลงไปภายในหนึ่งสัปดาห์
สถานการณ์น้ำเนี่ยก็เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้น นะคะ ค่ะ
กรทมเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนสำคัญเลยก็คือเรื่องของฝน
เพราะว่าถ้าฝนตกหนักติดต่อกันแล้วเนี่ยน้ำมันระบายไม่ได้ระบายช้า

ค่ะ และอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ยังมีฝนอยู่นะ
หลายคนก็ต้องเนี่ยค่ะเฝ้าระวังกันต่อด้วยสำหรับสถานการณ์น้ำ